ไปดูเรื่องราวคนสู้ชีวิตกันหน่อย
คือเรื่องนี้เราไปเห็นมาจากคุณทัศนายโคตรทอง
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเราอีกคนนึง
คุณก๊อฟทัศนัยเขาโพสต์ข้อความว่าเขาเห็นคุณป้าคนนี้
นั่งขายกล้วยทอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะซื้อจะอุดหนุนคุณป้าเท่าไหร่
พี่ก๊อฟเลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอเหมาเลยละ

ทีนี้ทีมงานของเราไปเจอโพสต์นี้ของพี่ก๊อฟทัศนัยใช่ไหม
ก็เลยได้มีการติดต่อตามหาไปพูดคุยกับคุณยายท่านนี้
คุณยายก็เลยได้มีการเล่าเส้นทางชีวิตของตัวเอง

เรื่องราวของคุณยายเจ๋อจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ

ครอบครัวก็อยู่กันสามคนหลานสอง และยาย

ก่อนหน้านี้ยังมีหลานมีตาแล้วก็ลูกสาวเขาทำงาน
ทีนี้เขาไม่มีแล้วเขาเสียชีวิตไปหมด

ยายต้องเป็นตัวแทนของตัวแทนตัวเองเนี่ย
ต้องหากินใช้จ่ายอยู่ที่นี่ใช้สินอยู่ตรงนี้แหละ

ยายเจ๋อก็เห็นว่าคิดว่าตัวเองทำได้
ยายเจ๋อก็เลยเริ่มต้นใหม่ก็คือขายกล้วยทอด
บางทีก็สองโมงเจ็ดโมงกว่า
ถ้าทำเสร็จไวก็หกโมงกว่า

ที่เก้าโมงจะเจอพวกไปเขนแล้ว
ถึงห้าโมงเย็นห้าโมง

กว่าบาทขายได้สามร้อยกว่าสองร้อยกว่าก็
ทุนมันก็จมนะไม่มีตังค์ซื้อของ ก็หยุด ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊สากล้วยหมดแล้วค่ะ เอามันยี่สิบนะเป็นสี่สิบนะคะขอบคุณค่ะค่ะ เออแล้วก็เอาเอามันด้วย ยืมใหม่ยืมเงินทุนเขาใหม่มันไม่มีเงินในกระเป๋าเลย
แล้วยายเจอคนเดียวแล้วเจอจะไปเอาที่ไหนล่ะ
ไปยืมข้างบ้านทั้งนู้นทั้งนู้นบางทีเขาก็ไม่มีใช้มีติดตัวนิดหน่อย
เจ๋ก็พูดกับเขาว่าเออขอยืมเงินทุนหน่อยนะ
เจอเนี่ยก็ยืมทุนเข้ามาสองครั้งสามครั้งแล้ว
บางทีก็จ่ายหมดบางทีก็เลื้อรังอยู่อย่างนี้
ไอ้คนนี้มันไม่พอจ่ายอ้าวมันกินด้วยอะไรด้วย
คือวันไหนหลานมาเรียนไม่มีตังค์นะคะ
หยุดให้หยุดรู้ว่ามันหยุดมันเกี่ยวกับผลกระทบ
แต่ทีนี้ว่าค่ารถเนี่ยการเดินทางบางทีจะเจอ ห้าสิบบาทยังไม่มีเลยอะ
มันเป็นอย่างนี้นะคะมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ได้
มันเป็นเบี้ยหัวแตกเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลยอย่างนี้
พูดแล้วมันร้องไห้มันร้องจนไม่อยากจะร้องแล้ว
มันอยากจะหัวเราะ มันร้องไม่ออกนะ
เนี่ย กล้วยทอดยายเจ๋อจ้าผ่านไปผ่านมานะคะแวะเวียนช่วยซื้อหน่อยนะคะอร่อยค่ะ
คนที่ท้อแท้ลำบากลำบลเหมือนยายเจ๋อที่หาเช้ากินข้าม
ขอร้องว่าอย่าทำร้ายตัวเองถึงจะลำบากสากันยังไง
ถ้าทำร้ายตัวเองตัวเองจะลำบากอยากให้ดิ้นเหมือนอยากใจเจอเนี่ย
คิดในเรื่องแบบทางที่ว่าให้มันสบายใจ
โหอยากจะเป็นอีกกำลังใจเนาะส่งให้ยายเจอนะคะ
ยายเจ๋อบอกว่าคิดซะว่ายังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปนะ
คือพูดไปเหมือนจะร้องแต่ยายเจ๋อบอกไม่ร้องแล้ว
ร้องจนแบบไม่ร้องแล้วแล้วหัวเราะแทนดีกว่า
ต้องค่ะนะคะแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ

ส่วนใครที่ชมอยู่แล้วอยากจะไปให้กำลังใจไปอุดหนุนยายเจอนะคะ
คุณยายเนี่ยขายกล้วยทอดเผือกทอดมันทอดนะคะ
อยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนาสิบแยกเก้าขีดหนึ่งตรงข้ามเซ

หรือใครจะโทรไปสอบถามไปสั่งยายเจอเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์นี้นะ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด หก เก้า นะคะ
อันนี้คือเบอร์ของน้องน้ำหวานที่เป็นหลานสาวของคุณยายเมื่อกี้
ช่วยกันเข็นรถนะคะคุณยายแกไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ